เรื่องนครค่ะที่จากโลกนี้ไปนะคะ
เพราะว่าอะไรความผูกพันของคนในครอบครัว
ก็ยังมีอยู่ให้เราได้เห็นกันนะคะ
อย่างล่าสุดเนี่ยคุณไอซ์ณพัชรินค่ะลูกสาวนครเนี่ย
ก็ได้โพสต์นะคะลงเฟซบุ๊คค่ะว่าตรงนั้นสบายดีไหม
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องนะคะในวงการบันเทิง
เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอมากมาย
ทีมข่าวค่ะสอบถามไปถึงคุณไอซ์นะคะ
ก็ได้เผยว่าแม้พ่อจะจากไปเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้ว
แต่เธอแล้วก็ทุกคนค่ะก็ยังคิดถึงพ่อเสมอ
ส่วนเรื่องงานทำบุญอย่างที่เคยบอกไป

ถึงจะมาพูดคุยเรื่องรายละเอียดการจัดงานอีกทีนึงค่ะ
ล่าสุดนะบันเทิงไทยรัฐค่ะได้พูดคุยกับพี่บอลเชิญยิ้มนะคะ
หลังจากที่เจอมรสุมดราม่าโอ้โหต้องบอกว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณผู้ชม
พี่บอลเนี่ยบอกว่าวันนี้จะออกไปทำบุญให้พ่อค่อมด้วยตัวเองครั้งแรก
หลังจากที่ตัวเองนั้นต้องกักตัวต่อที่บ้านให้ครบ สิบสี่ วัน

พี่บอลเนี่ยบอกว่าทุกวันนี้ค่ะยังไม่ได้คุยกับแม่เอ๋เลย
มีแต่ส่งไลน์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะว่ามันทำใจยากมากเลย
กับการสูญเสียทั้งพี่โรเบิร์ตแล้วก็พ่อค่อมในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ
หากเป็นไปได้เนี่ยจะให้ลูกชายบวชนะคะหนึ่งร้อยวันให้พ่อค่อม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอถามคุณไอซ์ก่อนแล้วกันนะคะ
ส่วนเรื่องลุกขึ้นมาช่วยคนยากไร้นั้นเพราะพิษโควิดค่ะ
ใจพี่บอลเนี่ยพี่บอลบอกว่าใจพี่บอลเนี่ยอยากทำมากเลยนะ

เลยได้แต่โอนเงินช่วยโรงพยาบาลไป

ผมอยากจะมานั่งเออช่วยเงินเขายังไปซื้อกับข้าวได้
ไปทำอะไรที่แบบ ไอ้นั่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ

แต่ว่าถ้าถามใจผมอะ ผมอยากทำมาก
เพราะวันพี่เบิร์ดวันพี่เบิร์ด ผมทำ แล้วมัน มันยิ่งใหญ่
แต่วันนี้คือพ่อ พ่อจะไปแบบนี้ไม่ได้
แล้วน้องไอซ์ ครอบครัวก่อนว่าจะยังไงผมไม่ค่ะค่ะ
ผมไม่อยากก้าวล่วง อ๋อค่ะก็เข้าใจพี่บอล